อีกไม่กี่สิบนาทีนี้ก็จะเป็นพิธีเผาศพ

ก็เป็นไปตามขั้นตอนทางศาสนานะครับ
ทันทีที่มีความคืบหน้ามีภาพบรรยากาศเข้ามา

วันนี้เนี่ยคุณกันจอมพลัง

นิมนต์พระมหาหันปิยวันโนท่านเป็นผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดลาดประเขา
เดินทางไปที่บริเวณริมถนนพหลโยธินกม ยี่สิบ
นิมนต์พระท่านมาเพื่อทำพิธีเชิญวิญญาณเด็กชายสองคน
ซึ่งเป็นลูกของนายเอ็มหรือว่านายส่องศักดิ์
ที่ถูกฝังอยู่บริเวณจุดตรงนี้
ย้อนกลับไปเมื่อปี ห้าเก้า และปี หกหนึ่ง ครับ
รวมทั้งจะเชิญดวงวิญญาณซึ่งเป็นลูกของในเอ็มเหมือนกัน
อีกสามคนที่ถูกในเอ็มซึ่งเป็นพ่อแท้นะฮะ
ฆ่าลูกตัวเองแล้วก็ทิ้งศพอำพรางคดีเอาไว้ที่จุดอื่น
เพื่อไปนำนำไปประกอบพิธีทางศาสนาในคราวเดียวกันเลยครับ
ก็นำโลงศพห้าโลงเป็นตัวแทน ของห้าร่างครับ
เพื่อพาดวงวิญญาณของเด็กที่ถูกพ่อใจร้าย
ทำให้เขาด่วนจากไปอย่างกระทันหัน
โดยที่เขาไม่มีโอกาสได้ร้องขอชีวิตหรือว่าต่อสู้ใดเลยเนี่ย

พิธีเริ่มขึ้นโดยผู้ช่วยเจ้าอาวาสปูผ้าขาว
ตั้งน้ำดอกไม้ทูบเทียนแล้วก็นำโลงศพห้าโลง

ด้านข้างใกล้ๆกับริมถนน
จากนั้นจุดทูบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์
บอกกล่าวเจ้าที่เจ้าทางตามความเชื่อ

ที่วัดมหาธาตุวรมหาวิหารย่านบางเขน
นี่คือบรรยากาศเมื่อตอนช่วงสายที่ผ่านมาครับ
จะพาน้องไปที่วัดพระศรีเพื่อที่จะส่งน้องไปที่สวรรค์นะครับไปกับพี่นะลูก นะเด็กชาย วันนี้พี่มารับหนูนะลูก

ไปสวรรค์ตอนบ่ายหนูไปกับพี่นะลูก เด็กชาย พี่มารับหนูไปสวรรค์นะลูก
ตอนบ่ายเดี๋ยวพี่จะทำพิธีให้หนูอย่างดีที่สุด
นะไปกับพี่นะลูก
บ่ายสองไปที่วัดพระศรีนะครับ
ทำพิธีบอกกล่าวเชิญวิญญาณนะครับ

แล้วก็ส่งดวงวิญญาณทั้งหมดไปสู่สุขติ
เพราะว่าร่างของเด็กถูกฝังไว้ตามมีตามเกิดแบบนี้

แล้วก็แม่แท้เอามาทิ้งไว้ริมถนนแบบนี้

ทำพิธีเชิญวิญญาณบริเวณนี้เป็นจุดหลัก

ในการเชิญวิญญาณเด็กที่ตายทั้งห้าราย
หลังจากนั้นครับจะนำโลงศพไปประกอบพิธีทางศาสนา

ภายหลังอีกประมาณสักแปดนาทีครับจากตอนนี้ไป
คุณกันบอกว่าเชื่อว่าจะเป็นการส่งดวงวิญญาณของเด็กไปสู่สวงสวรรค์
เพราะว่าถูกทอดทิ้งมาไว้นานหลายปี

ตำรวจอนุญาตให้นำร่างของเด็กทั้งสามออกจากนิติเวชโรงพยาบาลตำรวจได้
คุณกันจอมพลังบอกว่าจะอาสาจัดการทำพิธีชาปนกิจ
ให้กับเด็กทุกรายอีกครั้งต่อไปด้วยครับ

ผมเชื่อว่าคุณผู้ชมหลายท่านที่ได้รู้เหตุการณ์

คนเป็นพ่อแท้แม่แท้เขาทำกับลูกของเขาได้ขนาดนี้เลยเหรอ
คุณกันบอกเลยว่าไม่ปล่อยแน่นอนครับ

ใครทำผิดต้องได้รับผลกรรมนั้น
เมื่อวานนี้ก็มีการแจ้งข้อกล่าวหากับผู้ต้องหาไปแล้วด้วย
คุณกันอาสาทวงคืนความเป็นธรรมให้กับเด็กทุกคนครับ
เรามาส่งน้องไปสวรรค์ด้วยกันนะครับ
คนที่กระทำไม่ว่าจะเป็นคุณแม่หรือคุณพ่อของน้อง
ผมเชื่อว่าจะได้รับผลของการกระทำอย่างหนักที่สุด
เพราะว่าเมื่อวานมีการแจ้งข้อเก่าหาครบทุกคนแล้ว

วันนี้นะก็ทวงความเป็นธรรมให้น้องได้แล้วนะส่วนหนึ่ง
แล้วก็มาส่งน้องไปสวรรค์กันครับวันนี้ครับ

เพราะแน่นอนว่าพอเสร็จจากพิธีการเชิญดวงวิญญาณแบบนี้แล้ว
ก็ต้องมีการเคลื่อนย้ายลงศพนะคะ

ก็ไปที่วัดพระศรีมหาธาตุวรมหาพิหารนะคะ
ช่วงบ่ายนั่นเองลำเลียงโลงศพทั้งห้าโลงค่ะ

โดยมีการเตรียมพิธีชาปนกิจค่ะ
เดี๋ยวก็จะมีขึ้นในช่วงประมาณบ่ายสามโมง

ไปทำพิธีมาอย่างที่ทางด้านของคุณคิงเล่าไปนะคะ

ที่จะส่งน้องทั้งห้าคนไปสวรรค์
สงสารเด็กที่ถูกฝังอยู่แบบนี้
สิ่งสุดท้ายก็คือการทำพิธีอย่างถูกต้อง
น้องๆจะได้ไปสู่สุขตินั่นเองค่ะ
ในขณะที่ทางคดีนะครับก็มีความคืบหน้าครับ
ช่วงเช้าที่ผ่านมาตำรวจโรงพักบางเขนครับ
คุมตัวนางสาวเจษดาหรือว่าเจน

ในเมียของนายเอ็มส่องศักดิ์
ออกจากห้องควบคุมตัวไปสอบสวนเพิ่มเติม

และแจ้ง ห้า ข้อหากับนางสาวเจษฎาหรือเจนครับ ห้า ข้อหามีอะไรบ้าง
กันทำร้ายร่างกายผู้อื่นได้รับอันตรายสาหัส สอง ทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนถึงแก่ความตาย สาม ซ่อนเร้นทำลายศพ สี่ ช่วยผู้อื่นซ่อนเร้นเพื่อไม่ให้รับโทษก็คือทำลายพยานหลักฐาน

ร่วมกันอำพลางคดี ห้า ข้อหานี้
เจนถูกแจ้งแล้วก็ถูกคุมตัวฝากขังนะครับ
สอบปากคำเสร็จสิ้นแล้วตำรวจคุมตัวเจน
กลับมาพิมพ์ลายนิ้วมือครับท่าทีของเจนนั้น
ดูจะผ่อนคลายเมื่อเทียบกันกับวันก่อน
ยกมือไหว้ขอบคุณตำรวจที่เดินมาส่งด้วยฮะ
มีรายงานว่าเจนนั้นได้ขอพูดคุยกับลูกสาวอายุ สิบสอง ขวบเป็นครั้งสุดท้าย
เหมือนเธอเองก็รู้ว่าชะตากรรมจากนี้ไปจะเป็นยังไง
เจ้าหน้าที่ก็เลยประสานกับทางบ้านพักเด็กของพมครับ
ขอวีดีโอคอร์ให้คุยผ่านทางวีดีโอคอร์ระยะเวลาเพียงแค่หนึ่งนาที
จะรู้ว่าช่วงเวลาหนึ่งนาทีมีค่ามีความหมายก็ตอนนี้แหละฮะ
หลังจากนี้ไปจะไม่สามารถคุยกับลูกได้บ่อย
เหมือนที่เคยอยากจะคุยหรือที่เคยทำ
เพราะว่าต้องถูกควบคุมตัวดำเนินคดีครับ
ตำรวจคุมตัวไปขึ้นรถคุมขังเพื่อนำตัวฝากขังสารอาญานะครับ
นักข่าวพยายามสอบถามกับเรื่องที่เกิดขึ้น
มีอะไรจะพูดไหมอยากจะขอโทษหรือเปล่า

เดินขึ้นรถไปไม่พูดไม่จาไม่ตอบคำถามใดเลย
หลังจากนั้นครับพอขึ้นรถเสร็จเรียบร้อยปิดประตูปั๊บ
ส่งฝากขังศาลอาญาทันทีดูบรรยากาศกันหน่อยฮะ คุณเจนครับ คุณเจนรับสารภาพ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
จำได้แล้วใช่ไหมครับว่าจุดนั้นป่ะ เมื่อวานเห็นจุด
คะ พี่เจนรักพี่เอ็มมากใช่ไหมคะถึงยอมทำทุกอย่างเนี่ย เนี่ยบรรยากาศ

แต่ว่าสิ่งที่ทำให้นักข่าวรู้สึกงุนงงก็คือ

มันดูเหมือนจะไม่ลงรอย มัน มันงงๆฮะวก ไปวนมาอยู่แบบนี้เหมือนตอนที่ไปชี้จุดเนี่ยก็บอก อืม อา
จำไม่ค่อยได้ชี้ไว้ประมาณนี้แหละ แต่ก็พิกัดไม่ได้แม่นเป๊ะ ใช่
ก็ต้องไปตรวจสอบเพิ่ม ใช่แล้วพอล่าสุดเนี่ยตำรวจเองก็ต้องพาเธอไปชี้จุดอีก
เมื่อคืนนี้ก็ไปชี้ว่าตรงบริเวณจุดที่มาทิ้งศพลูกไว้
คือบริเวณสุดท้ายเนี่ยณปัจจุบันมันกลายเป็นปากทางเข้าปั๊มน้ำมันนะคุณ
ครับเหมือนมีการสร้างปั๊มทับ ที่บริเวณเดิมใช่ไหมครับ ใช่ ใช่ค่ะ
ก็ว่ากันต่อไปครับในเรื่องของการสืบเสาะหาพยานหลักฐานแวดล้อมต่างๆ
เพื่อให้คดีมีความรัดกลุ่มมากยิ่งขึ้น
ทางด้านผู้บังคับการสืบสวนสอบสวนกองบัญชาการตำรวจนครบาลบอกว่า
หลังจากที่เมื่อคืนนี้นำตัวเจนเนี่ยไปชี้จุดทิ้งศพเด็กทารกเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า และปี สองพันห้าร้อย
เจนเนี่ยชี้บริเวณที่ถูกก่อสร้างเป็นปั๊มน้ำมันไปแล้วนะฮะชี้ไว้ตรงจุดนั้น
จากนี้ก็ต้องรอคณะกรรมการประชุมร่วมกันก่อนว่าจะเอายังไงต่อดี
เหตุการณ์ก็เกิดขึ้นมาหลายปีแล้วด้วย
สภาพแวดล้อมบริเวณดังกล่าวก็เปลี่ยนแปลงไปเยอะฮะ
การชี้จุดของเจนเนี่ยอาจจะคลาดเคลื่อนก็เป็นไปได้
ดังนั้นหากมีการทุบเพื่อจะขุดหาพยานหลักฐาน
และถ้าสมมุติว่าทุบแล้วหาแล้วไม่เจอไม่ใช่จุดทิ้งศพ

ยืนยันนะครับทางตำรวจบอกว่าพยานหลักฐาน
พบศพเด็กทั้งสองศพในพื้นที่สนบังซื้อนั้น

ก็เลยแจ้งเบื้องต้นก่อนห้าข้อหา
และตำรวจนั้นย้ำว่าต้องทำคดีอย่างรัฐกลุ่มและรอบครอบ

เดี๋ยวมีความคืบหน้าเพิ่มเติมจะรายงานให้ทราบต่อไป
รวมทั้งบรรยากาศที่อีกประมาณสองนาที
จะเริ่มพิธีเผาศพโลงศพทั้งห้า
เดี๋ยวเกาะติดและมารายงานให้ทราบนะครับ